คุณผู้ชมฮะข่าวต่อไปนี้ต้องเตือนคุณผู้ชมที่รับฟังกันก่อน
เป็นข่าวที่สะเทือนใจอย่างมาก
เรื่องราวเกิดขึ้นนะครับเมื่อพ่อพาลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบกับวัยสามขวบขึ้นรถ

ทำให้ลูกสาวทั้งสองคนรวมถึงพ่อเองได้รับบาดเจ็บด้วย
ลูกสาวคนโตได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขาดตอนที่เกิดอุบัติเหตุเลย

แล้วเดี๋ยวจะเล่าถึงเรื่องของขั้นตอนการรักษา
ที่เขาบอกโอ้โหทำไมขั้นตอนการรักษาถึงทำให้รอช้า
และทำให้ลูกสาวคนที่ขาขาดนั้นเสียชีวิตนะฮะ
เร็วเร็วพี่เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เนี่ยมีกี่คนนะพี่มีกี่คน
มาแค่นี้ใช่ไหมสามคนนะโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงรถพยาบาลมาแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบประสบอุบัติเหตุ

แล้วเธอนั่งมองขาตัวเองแล้วก็ตะโกนด้วยความเจ็บปวด
ส่วนผู้เป็นพ่อก็เจ็บปวดหัวใจเหมือนกันนะครับ

ซึ่งลูกคนเล็กอายุสามขวบก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แล้วพ่อก็ต้องดูทั้งลูกคนเล็กที่อุ้มอยู่
แล้วก็ดูลูกคนโตอายุ สิบเอ็ด ขวบที่ขากำลังขาดอยู่เนี่ยนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเวลาประมาณสักเที่ยงคืนสามสิบห้านาที

อุบัติเหตุรถบรรทุกเทลเลอร์ตกข้างทาง
บริเวณถนนเพชรเกษมขาล่องใต้เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ

ก็คือเด็กหญิงชะเอมอายุ สิบเอ็ด ขวบ
ขาขวาขาดแล้วก็เท้าซ้ายขาด
ตอนนั้นยังรู้สึกตัวดีแต่ท้ายที่สุด
เข้าไปสู่ระบบของการรักษาพยาบาลรักษาไม่ทันเสียชีวิตนะครับ
รายที่สองคือเด็กหญิงอัญชันอายุสามขวบ
ขาซ้ายและขวาผิดรูปหลังถลอกแต่ตอนนั้นก็รู้สึกตัวดี
ส่วนรายที่สามนะครับก็คือนายสกลชัยขันคำผู้เป็นพ่อเด็กนะฮะ
มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณแขนซ้ายและเท้าซ้าย

เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนนะครับ
ทีนี้ครับเรื่องราวหลังจากนี้
คุณผู้ชมรับฟังให้ดีเรื่องของระบบการรักษาพยาบาล
คือมีคนที่เห็นเหตุการณ์และเข้าไปช่วยเหลือในเหตุการณ์
ก็คือนางสาวปนัดถามุ่งดีอายุ ยี่สิบสี่ ปีหรือทราย
ซายนั้นเล่าเหตุการณ์ที่สำคัญในช่วงของการเกิดเหตุบอกว่า
เห็นพ่อของเด็กซึ่งได้รับบาดเจ็บนะ
อุ้มลูกคนเล็กวัยสามขวบและรีบเอาไปวางไว้ริมถนน
จากนั้นผู้เป็นพ่อก็วิ่งไปดูคนโตคือน้องที่ขาขาดนะครับ
น้องขาขาดก็มองขาของตัวเองแล้วก็ร้องไห้อย่างหนัก
ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปส่งที่โรงพยาบาลนำทั้งสามคนไปส่ง
หมอบอกให้พ่อไปทำบัตรซะก่อน
แต่ตอนเกิดอุบัติเหตุกระเป๋าตังค์แล้วก็โทรศัพท์ของผู้เป็นพ่อ
กระเด็นหายไปแต่พนักงานห้องบัตร ก็ยังบอกอีกนะฮะ
ชักสีหน้าด้วยแสดงท่าทีไม่พอใจและดุผู้เป็นพ่อบอก
ทำไมไม่เอาบัตรมา ทั้งที่คุณพ่อก็บาดเจ็บ

พ่อของน้องก็เลยวานให้คุณซายซึ่งเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์
เข้าไปช่วยเหลือตั้งแต่ต้นจนไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย
ช่วยไปดูแลลูกคนเล็กของผู้เป็นพ่อหน่อย
และตัวเขาเองก็รีบจะไปทำบัตรอะไรต่างนานา
เพื่อให้คุณหมอและพยาบาลรีบรักษาตัว
ทั้งตัวเขาแล้วก็ลูกทั้งสองคน
สุดท้ายพ่อตัดสินใจให้คุณหมอตัดขาลูกสาวคนโตเพื่อรักษาชีวิต
แต่ท้ายที่สุดมันไม่ทันการ
เพราะเหตุปัจจัยจากเรื่องของการที่ต้องวิ่งไปทำบัตร
เรื่องของการรอการพิจารณาและเรื่องของการต้องตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอีก
รวมกระบวนการนี้เกือบสิบชั่วโมง
อันนี้ทางด้านของคุณปนัดถาหรือว่าคุณทรายที่เป็นคนช่วยเหลือเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟัง
ส่วนเหตุการณ์นี้นะครับพ่อของเด็กคือนายสกลชัยขันคำก็เล่าให้ฟัง
วันเกิดเหตุเขาขับรถบรรทุกคอนเทนเนอร์ไปรับสินค้าที่ภาคใต้
มีลูกสาวสองคนไปด้วยแต่ตอนนั้นหลับในครับ
ก็เลยมาเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงทีนี้ทางหน่วยกู้ชีพกู้ภัย
พาพวกเขามาถึงโรงพยาบาลประมาณตีหนึ่ง
หมอก็บอกว่าต้องตรวจหาเชื้อโควิดก่อน รอแล้วรอเล่าจนถึงตีห้า
ลูกสาวที่ขาขาดกับลูกสาวคนเล็กที่สะโพกหัก
ก็ยังไม่รับการรักษาจนเวลาสิบโมงเช้าคุณ
ลูกสาวคนโตที่ขาขาดมีอาการเบลอพูดจาไม่รู้เรื่องนอนแน่นิ่ง
ยังไม่รับการผ่าตัดใดแม้ว่าผู้เป็นพ่อจะบอกว่าตัดขาก็ได้

กระทั่งบ่ายสองหมอออกมาแจ้งว่าลูกสาวคนโตของเขาเสียชีวิต
ตั้งข้อสงสัยเลยว่าทำไมกระบวนการรักษาถึงปล่อยให้ล่วงเลย
นานนับสิบชั่วโมงทั้งที่อาการลูกคนโตนั้นโคม่านะครับ
หมอให้ผ่าตัดครับให้ผมเซ็นเอกสารแล้วเรียบร้อยครับ
ให้ผมเซ็นเอกสารยินยอมผ่าตัด
ผมก็เซ็นให้ตั้งแต่ประมาณช่วงช่วงดึกครับ
ประมาณสักตีตีสามตีสองตีสามผมก็เซ็นเอกสารให้แล้ว
โมงเช้าเนี่ยลูกผมมีโอกาสรอดสูงครับ

แต่นี่คือปล่อยปล่อยครับ
ชั่วโมงได้มั้ยถ้าพ่อนับ

ได้ครับตั้งแต่ตีหนึ่งได้ครับ

นอนรอครับ นอนทนเจ็บปวด
นี่มันเป็นความเจ็บปวดของพ่อเหมือนกัน

ว่าทำไมกระบวนการรักษาถึงต้องเป็นแบบนี้
ทำไมต้องขอดูบัตรแสดงสิทธิ์การรักษา

รวมถึงคนที่ไปช่วยเหลือในเหตุการณ์คุณซายเนี่ย
ก็ถามเหมือนกันทำไมกระบวนการรักษาถึงต้องรอนาน

ยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้คุณแม่ของน้องคือคุณแม่นาลีรัฐขำใจ
รักษาก่อนแล้วสิ่งที่สะเทือนใจคุณแม่นะ
โรงพยาบาลไม่ได้ทำศพลูกสาวให้
คุณคิดดูสิชิ้นส่วนของขาที่ขาด
ยังอยู่ในถุงที่เขาแช่ไว้ในห้องเย็นอยู่เลยนะคะ
ต้องมีจิตอาสามาแต่งหน้าศพ
แล้วก็มาเย็บต่อชิ้นส่วนขาที่ขาดให้กับศพ
คุณคิดดูหัวใจของพ่อแม่จะเป็นยังไงนะครับ

นายแพทย์เอกโชธพีรธรรมานนท์รองผู้มนวยการฝ่ายการแพทย์
โรงพยาบาลพระจอมเก้าจังหวัดเพชรชบุรี

สถานการณ์โควิดโรงพยาบาลจำเป็นต้องปลอดโควิด

สามารถรอการรักษาน้องได้

ระหว่างรอยืนยันไม่ได้ทอดทิ้งคนไข้
รายละเอียดที่หมอชี้แจงออกมานะฮะถ้ามีรายละเอียดที่มากกว่านี้
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็คงต้องตามและนำเสนอให้คุณผู้ชมทราบต่อไป
เรื่องของกระบวนการและระบบการรักษานะครับ
สำหรับศพของน้องที่เสียชีวิตนะฮะครอบครัวก็ตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดตำรุที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เมื่อวานนี้ยังมีตัวแทนจากโรงพยาบาลมาเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิษฐรรมนะครับ
แต่ผู้เป็นพ่อของเด็กที่เสียชีวิตบอกว่าหลังจากนี้
จะเดินหน้าเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ให้กับวิญญาณของลูกสาวคุณ ส่วนใบแสดงความเห็นจากแพทย์และใบรับรองการเสียชีวิต ค่ะ
ระบุว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรนะครับ
ส่วนลูกสาวคนเล็กคือเด็กหญิงวัยสามขวบ
หมอบอกว่าขาไม่น่าจะหักไม่น่าจะเป็นอะไร
ตอนที่บอกกับพ่อตอนที่เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายในโรงพยาบาลนะ

ต้องย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการ
วินิจฉัยออกมาเหมือนกันว่าอาการหนัก
กระดูกสะโพกคด กระดูกต้นขาร้าว
ตอนนี้ยังคงต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ตอนที่น้องได้รับบาดเจ็บมาตอนแรก
คือคุณพ่อก็บอกแล้วไงว่าขาลูกสาวคนเล็ก

ทำไมหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรขาไม่น่าจะหักหรอ
ไม่น่าจะหักไม่น่าจะเป็นอะไรมากรอได้
เอ้านะฮะวันนี้จะมีพิธีชาปนกิจ
น้องที่เสียชีวิตที่เมนวัดตำรุด้วยนะครับ

มันยังต้องดำเนินต่อไปนะ